เรื่องนี้เราตามความคืบหน้าให้ค่ะที่เมื่อวานเล่าไปว่ามีผู้ชายอายุ ยี่สิบห้า ปี
เอามีดแทงภรรยาภรรยาอายุแค่สิบเจ็ดเองอะค่ะแทงเข้าไปในปาก
แล้วมีดก็ปักคาปากอยู่แบบนั้นภรรยานอนเสียชีวิตอยู่ที่บนชั้นสองนะคะ
แล้วตัวสามีก็อ้างว่าทะเลาะกันกับภรรยาถูกภรรยาด่าก็เลยโมโหแล้วก็เมาด้วย
ก็เลยก่อเหตุนี้ค่ะเราก็เลยลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าให้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งนะคะในหมู่แปดตำบลคลองทับจันทร์
อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว ในห้องนอนก็เจอศพนางสาวเอนามสมมุตินะคะ
เพราะว่าอายุแค่สิบเจ็ดปีถูกมีดเนี่ยปักคาอยู่ในปากเลือดทะลักเต็มที่นอน
คนก่อเหตุก็คือสามีแหละไม่ใช่ใครที่ไหนชื่อว่านายธวัชชัยสมปัญญาอายุยี่สิบห้าปี
จากการสอบถามนายจักริดจีนพาณิชย์เพื่อนของคนก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเข้าไปที่บ้านแล้วก็จะไปชวนนายธวัชชัยเนี่ย
ดื่มเบียร์นายธวัชชัยบอกว่าแก้วอยู่ในบ้าน
แต่ว่าเพื่อนบอกว่านายธวัชชัยดูมีพิรุษลุกลี้ลุกลนก็เลยเดินขึ้นไปบนบ้าน
พอเปิดประตูเข้าไปเพื่อนเข่าซุดเลยทีเดียวเพราะว่าเจอร่างของนางสาวเอ
ถูกมีดแทงปักคาปากนอนเสียชีวิตอยู่
นายธวัชชัยเองก็รับสารภาพว่าเป็นคนลงมือนะคะ
ที่ก่อเหตุเพราะว่าภรรยาชอบหึงหวงชอบด่าก็เลยทนไม่ไหว
แล้วตัวเองก็เมาด้วยก็เลยก่อเหตุเนี่ยคนนี้นายธวัชชัย
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปก็ในบ้านยังมีสิ่งของอะไรอยู่เต็มเลย
มีรองเท้ามีเสื้อผ้าบนเบาะยังมีคราบเลือดอยู่เลย
ก็ต้องเอาออกไปนอกบ้านเพราะมันมีกลิ่นไงกลิ่นคาวเลือดนะคะ
น้าของคนก่อเหตุนางวนิดาสมปัญญาอายุสี่สิบเก้าปีบอกว่า
ตัวผู้ก่อเหตุกับภรรยาทั้งคู่เนี่ยไม่ได้ทำงาน
แม่ส่งเงินมาให้ใช้แม่ทำงานอยู่ที่ชลบุรี
แล้วคู่นี้ทะเลาะกันบ่อย พอดีกันก็รักกัน
ดีเลิกดีรักกันอยู่แบบนี้ค่ะ
แล้วเวลาทะเลาะกันส่วนใหญ่

ไม่อยากให้สามีออกไปไหน
อันนี้น้าของคนก่อเหตุเล่าอะนะ
ก็เลยคิดว่าหลานตัวเองก็ทนไม่ได้

ตัวฝ่ายชายที่ก่อเหตุก็ใจร้อนหงุดหงิดง่าย
เพราะไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยนั่นไง ครับ
ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ก่อเหตุนี้นะคะ แม่เขาบอกว่า โออะ เมย์เขาไปเอา
จากไหนไม่รู้นะคะแต่โอไม่ได้เอามา
แต่จะเอามาเสพด้วยกันแต่ก่อนโอจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยพูดนะเป็นคนเงียบๆก็ดูเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งอะแต่พอมาพักหลังเนี่ยทำไมเขาเป็นคนใจร้อนขึ้น ใจร้อน ใจร้อนนะเราจะไม่จะหงุดหงิดจะใจร้อนอะ

ได้ยินเสียงของธวัชชัยไอโอนี่แหละ

เขาร้องร้องเจ็บปวดอะโอ๊ยอย่างเงี้ย

มันกึกกล้องแล้วประมาณตีสองนะคะ

นายธวัชชัยก็พยายามเอาขวานมาฟันหัวตัวเอง

เพื่อนกับญาติมาช่วยกันเกลี้ยกล่อม

พนักงานสอบสวนสพอรัญญประเทศ

ฝากขังศาลจังหวัดสระแก้วนะคะข้อหา
หนักและค่ะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา